วิ่งแข่งเรามีสามเหรียญใช่ไหมฮะ

ผมมองได้ว่า สิบ ครั้งได้ชนะครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นหรูแล้วสำหรับ trading
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความพยายามในการค้าขายเยอะ

ยินดีต้อนรับคุณดิษทัศน์ปัญญารชุนรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศปตทนะครับ

ผมเรียกพี่บอยว่าเป็นนักเทรดเดอร์มือหนึ่ง
นักเทรดเดอร์น้ำมันมือหนึ่งของประเทศไทยได้ไหมฮะ
ก็แล้วแต่นะครับ

พี่บอยทำงานในในปตทมามากว่า สามสิบ ปี

แล้วอะไรมันทำให้เรามี passion หลงไหลใน
ในหน่วยงานธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของปตทเนี่ยครับ
คือต้องบอก background ตัวผมก่อนว่า
ผมชอบ ความท้าทายนะครับครับ

แล้วผมเป็นคนชอบพบปะผู้คนนะครับ
แล้วก็ โดยเฉพาะคนต่างประเทศเนี่ยผมจะ ชอบมากครับ
ชอบไปคุยกับเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับครับ

การการหน่วยงานนี้น่าจะเหมาะสมกับผมมากที่สุด อืม

นะครับก็สามารถที่จะบินไปเจอพบปะผู้คนได้ครับ

การต้องหาเงินให้ได้ด้วย อ่า
ตอนเด็กๆก็ไม่เคยไม่ทราบว่าตัวเองอยากเป็นอะไร

มันคล้ายที่สุดในอาชีพของปตทคือการเป็นคนที่หาโอกาส
ที่จะเข้าไปทำกำไรให้ให้กับธุรกิจ

เป็นการแข่งขันในตลาดการค้าสากล

เพราะฉะนั้นยิ่งท้าทายเข้าไปใหญ่ อ่า

แล้วก็พยายามที่จะ ต่อสู้ให้ตัวเองเข้ามายืนในจุดนี้ให้ได้ ค่ะ

ให้อยู่ในกำหนดของปตท คือทุกอย่างต้องมีกติกา ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะวัดความเสี่ยงได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ
แล้วก็ รู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้นๆที่เราจะค้าขาย รวมทั้ง เป็นคนช่างสังเกต อืม

เพราะว่า คือเราต้องมีกฎระเบียบในการค้าปตทให้ความสำคัญเรื่องกฎระเบียบมาก
อยู่ดีจะเป็นผู้ค้าแล้วก็ไปทำให้ปตทเสียหายนี่ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ในกรอบระเบียบของปตท นะครับแล้วก็เข้าใจความเสี่ยง ค่ะ
นอกจากจะต้อง เรียนรู้ด้วยตัวเอง เรียนรู้จากการประสบการณ์ของพี่ๆที่ส่งส่งรุ่นสู่รุ่น
แล้วก็ต้องเป็นคนที่สนใจแล้วก็เสียสละตัวเองให้เรียนรู้ตลอดเวลา

ไม่ใช่อยู่ดีจะขึ้นมาแล้วไปทำงานอย่างนั้น
ต้องวางกลยุทธ์วาง structure ว่าเราจะเทรด ในรูปแบบใด
นะครับเพราะว่าวิธีการเทรดเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
เช่น ขออนุญาตเล่าให้ฟังคือว่า
นี่คือการหาหาโอกาสเข้าทำกำไร

เอาน้ำมันมาเก็บในคลัง อืม
ทยอยเป็นลำเล็กๆไปขาย

ฟังแล้วเป็นโรคหัวใจอย่าทำ trader เลยนะ
จริงฮะ จริง ๆ อ่า
ตอนที่เกิดภาวะวิกฤตต่างๆ
ผมตื่นมาเที่ยงคืนถึงตีสามตี
แล้วก็อย่างเช่นในช่วงโควิดต่าง

ผมว่าก็มีเยอะนะครับเทรดเดอร์

หรือว่าใช้การบริหารความเสี่ยงเข้ามากำกับ

แต่สิ่งที่ผมพยายามจะบอกน้องๆคือว่า
ผมไม่ชอบแค่เราได้กำไรแล้วเขาก็จะไม่ไม่แข็งแรง
เพราะฉะนั้นจะต้องโตไปด้วยกัน นะครับนี่คือการอ่าดี

ไม่มีทางเป็นศัตรูครับก็ ต้องอยู่กันนานๆครับอ่า อ่า
มันเป็นการทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้

ครับ แล้วก็แชร์ความรู้องค์ความรู้ให้เขา
เขาจะมีมีองค์ความรู้เหมือนเรา
แล้วเวลาทำงานจะได้อยู่บนพื้นฐานเดียวกัน

คือเราต้องชนะตัวเองคือเราต้องขยันมากขึ้น
ที่จะ สามารถเสนอราคาให้เขาได้บนราคาที่แข่งขันได้
เวลาส่งของส่งมอบเขาต้องส่งมอบ น้ำมันตรงเวลาคุณภาพดี อันนั้นคือความภูมิใจของพวกเรา อาอา
ครับอันนี้ง่ายนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมันจะหาโอกาสในการทำกำไรในในการทำอย่างเงี้ยน้อยลง
เพราะว่าโลกเราเนี่ยข้อมูลค่อนข้างที่จะแชร์กันอย่างรวดเร็ว

การมี tool คลังน้ำมันเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เรามีโอกาสในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ครับ
ขายออกไปในเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เวลาลูกค้าต้องการของก็เราจะมีของตลอดเวลา
แต่สิ่งที่ยากคือการเอาน้ำมันมาเก็บเนี่ยเราจะต้องการทำการบริหารความเสี่ยง
ต่อไปอีก tools นึงก็คือจะทำไงที่เราสามารถ blend น้ำมัน โดยเฉพาะน้ำมันพวกน้ำมันสำเร็จรูป ครับ
น้ำมันแก๊สโซลีนที่เราใช้ในรถยนต์เนี่ย เรามีคลังน้ำมันในประเทศสิงคโปร์
ทุกการตัดสินใจของเรามีผลต่อกำไรขององค์กรนะรู้สึกกดดันไหมครับ
นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจ ระดับระดับระดับมหภาค หรือว่าทางการเงิน ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรที่ยาก แต่ก็ไม่ได้ยากมากเกินกว่าความสามารถของพวกเรา ค่ะ
มีอะไรจะเปลี่ยนไปไหมฮะนโยบายหรือว่าอนาคตเราจะได้รับผลกระทบอะไรไหมฮะ
ธุรกิจของน้ำมันเนี่ยบูมมากในสหรัฐอเมริกา
ครับอ่า คือเขาให้ license ในการขุดเจาะ นะครับ
แล้วจะเห็นได้ว่าในระยะเวลา สามถึงสี่ ปีเนี่ย
สหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ส่งออกน้ำมันสูงสุด
ก็เป็นโลกของความสะอาดก็เป็นเป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ใช่
ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหากับพวกเราเพราะเราอยู่อยู่นักค้าเราก็เทรด
พอรู้แล้วว่าเราทำกำไรในกิจกรรมนี้เขาก็จะอยากทำบ้าง
เขาก็จะมามามาแย่งไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับ ตัวเอง ครับ
เพื่อให้เกิด เกิดการค้าขาย ให้มีประสิทธิภาพสูง
บางธุรกิจมีโรงกลั่นน้ำมัน มีขุดเจาะ
เราก็ต้องมีเครื่องมือให้เขาก็คือระบบเทคโนโลยีต่าง
ที่เข้ามาทำให้เราสะดวกในการรวดเร็วในการซื้อขายน้ำมัน ครับ
แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆเนี้ยเราเราถึงมีระบบควบคุมความเสี่ยงโดยใช้ระบบในเรื่องของไอ้เทคโนโลยีเข้ามาใช้
เพื่อให้มีการประมวลผลออกมา ประมวลผลในเรื่องของความเสี่ยงนะครับครับ
ผู้บริหารระดับสูงสามารถรับรู้ความเสี่ยงได้ตลอดเวลา อันนี้คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้

พอส่งมอบเสร็จ อีก ยี่สิบ วันผ่านมาบอกไม่เอาแล้วขอเปลี่ยนอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่เหมือนกับธุรกิจอื่น ๆ ที่ซื้อบนแพลตฟอร์ม แล้วก็รอการส่งมอบไม่ใช่ อ่า
คือมันมี details หรือว่ามีรายละเอียดเยอะมากใน เรื่องของการค้าขายครับ ครับ
เป็นคนที่ปรับตัวได้สม่ำเสมอ เป็นองค์กรที่พร้อมที่จะปรับตัวได้สม่ำเสมอ
อย่างรวดเร็ว ได้ยินดีที่ได้คุยกันนะครับขอบคุณนะครับ นะครับคุณหมอใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป